ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เมื่อวานนี้กกตรับรองสสเต็มแม็กซ์ห้าร้อยคน
ค่ะเดี๋ยวไปสอยกันทีหลังเอาเอง รับรองไปก่อนเดี๋ยวอ่อนทีหลัง
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงการให้มารายงานตัวแล้วนะครับดูบรรยากาศที่กรกตก่อนนะฮะ
เพราะว่าต้องไปรับหนังสือรับรองการเป็นสสก่อนนะฮะแล้วถึงจะไปรายงานตัวที่รัฐสภานะครับ
นี่ฮะวันนี้ก็มีผู้ที่เขา มารับหนังสือนะครับท่านผู้ชมครับ
หนังสือรับรองการเป็นสอสอทั้งแบบเขตแล้วก็บัญชีรายชื่อวันนี้เป็นวันแรกนะครับ
มีสสอุบลราชธานีพรรคไทยสร้างไทยนะครับคุณรำพูนตันติวานิชชานนท์มาคนแรกเลยนี่ฮะ
มารับหนังสือรับรองการเป็นสอสอ มาตั้งแต่เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีอะ ค่ะ
จากปกติเปิดแปดนาฬิกานะครับ คุณลำพูนบอกดีใจมากนะฮะ
นี่มาเป็นคนแรกเลยนั่งเครื่องมาจากอุบลตั้งแต่เมื่อคืน
กลัวรถติดเลยรีบมา ยอมรับว่าตื่นเต้นมาก
เป็นสอสอครั้งแรกหลังจากก่อนหน้านี้เป็นอบจมายี่สิบกว่าปี
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่านะครับสสพยาวพรรคพลังประชารัฐ
วันนี้มารับหนังสือที่กรกตตอนสิบโมงเช้า
บอกว่าทุกคนดีใจที่มารับเอกสารเพื่อจะไปรายงานตัวต่อที่สภา
ก็มารับมอบอำนาจรับหนังสือรับรอง
แทนบิ๊กป้อมด้วยพลเอกประวิทย์วงสุวรรณหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
ที่เป็นปาร์ตี้ลิสต์นะของพรรคพลังประชารัฐนะฮะ
ร้อยเอกธรรมนัฐยืนยันว่าไอ้ที่มีกระแสข่าวว่ามีดิวลงดิวลับอะไรต่างเนี่ย
พลังประชารัฐจะไปจับมือข้ามคั่วกับเพื่อไทยตั้งรัฐบาล
หรือเสนอชื่อประธานสภาแข่งกับทางฝั่งก้าวไกลยืนยันว่าไม่มีนะฮะ
ในฐานะที่ผม ใกล้ชิดกับท่านหัวหน้าแล้วก็หารือกันเกือบทุกวัน
นะครับรับรองว่าช่วงที่ผ่านมาไม่มีดีลอะไรทั้งนั้นนะครับและยังไม่ได้คุยเรื่องนี้นะครับ วันนี้ก็มีสสมารับหนังสือ รับรองอย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมครับนายนิคมบุญวิเศษบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยก็มา คุณหมอทศพรเสรีรักษ์สสแพร่พรรคเพื่อไทยก็มา คุณพลาดอนคุณกรวีปริศนานันทกุลสสภูมิใจไทยก็มา
ท่านผู้ชมครับ รวมทั้งอาจารย์วันนอร์ด้วยนะครับ ในวันมูฮัมหมัดนอมทาหัวหน้าพรรคประชาชาตินะครับ อาจารย์วันนอร์เองก็ได้ขอบคุณกกต.
ที่รับรองสอสอได้เร็วกว่าที่คาดการไว้ ซึ่งจะทำให้ไทม์ไลน์การเปิดประชุมสภา แล้วก็
ต่อเนื่องไปถึงการโหวตเลือกนายกได้รัฐบาลใหม่มาบริหารประเทศเนี่ย ตามที่ประชาชน
รอคอยก็จะรวดเร็วขึ้น หลังรับหนังสือรับรองสสจากทางกกตเรียบร้อย บรรดาสส
ใหม่นี่ฮะ ที่อาคารรัฐสภาครับนี่น้องใหม่ป้ายแดงนะ ถูกต้องน้องใหม่ในวงการการเมืองเลย
นะคะสสจากพลังประชารัฐสสบัญชีรายชื่อ ถูกต้องนี่นี่โชว์นี่ฮะ บัตรสส
เลยนะครับบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงสุวรรณเข้าสภาครั้งแรกในฐานะสสนะครับ มาพร้อมกับร้อยเอกธรรมนัสนั่นแหละ
นักข่าวก็ถามบิ๊กป้อมนะ ว่าตื่นเต้นไหม ได้ได้เข้าสภาครั้งแรก
บิ๊กป้อมบอกจะไปตื่นเต้นอะไร เข้าสภามาอู้ตั้งแต่นู่นปีสองห้าห้าหนึ่งแล้ว อ๋อ
แต่ในฐานะรัฐมนตรีไง แต่ครั้งนี้ในฐานะสส กี่ปีแล้วอะ
ปีแล้วสิบหก สิบเจ็ด ปีแล้วเป็นรัฐมนตรีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ
ทีนี้ที่มีกระแสข่าวว่าในซี่ของพักเสียงข้างน้อย
ที่ไม่ได้เป็นว่าที่รัฐบาลกับทางฝั่งก้าวไกลแปดพักเนี่ย
จะเสนอชื่อประธานสภาแข่งกับทางฝั่งของก้าวไกลเขา
เรื่องนี้เนี่ยทางบิ๊กป้อมหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐจะว่าอย่างไรนะฮะ

เข้า เฉยๆผมเข้าเป็น

ปีห้าหนึ่งก็เป็นรัฐมนตรีมาเพราะฉะนั้นนานแล้วนะ

คุ้นเคยกับสภาดี แสดงว่าไม่ได้ตื่นเต้นอะไรใช่ไหมคะ ไม่จะไม่ตื่นเต้นหรอก
ผมไม่ตื่นเต้นนะ เฉยๆนะโอ้ ได้พูดถึงเรื่องของ
ยัง ยังยังอนาคตอนาคตอนาคต เห็นบอกว่าจะมีการ เสนอชื่อชิงด้วยไหมคะ พลังประชารัฐจะเสนอชื่อชิงด้วยไหมคะ ไม่รู้ไม่รู้ อ่า
เรื่องเสนอชื่อประธานสภาแข่ง ไหมหรือโหวตนายกเป็นอย่างไร เฉยๆ ผมเข้า เป็นสมา
ป้อมบอกอย่างนี้นั่นคือยังไม่ตอบ บอกเป็นเรื่องอนาคตนะฮะ
มีสอสอเพื่อไทยสองคนมารายงานตัววันนี้นะครับ
คือนายแพทย์ภูมินลีธีระประเสริฐสสศรีสะเกดนะครับ
กับนายภูมิพัฒน์พัชรทรัพย์สสนครพนม
เพราะว่า ยี่สิบสอง มิถุนายนที่เพื่อไทยเขานัดมาพร้อมกันเนี่ย
ทั้งสองท่านติดภารกิจก็เลยต้องมารายงานตัวก่อนนะครับ

ซึ่งตรงกับวันรัฐธรรมนูญนะครับเดี๋ยวมาทีเดียวทั้งพักเลย
พักภูมิใจไทยก็นัดนะฮะยี่สิบหกมิถุนายน
วันนี้วันแรกห้าร้อยคนมีสสมารายงานตัวที่สภาสามสิบเอ็ดคนนะครับ
ทางสภาก็มีของที่ระลึกให้กับสอสอด้วยนะครับ
เป็นปากกากับทำได นี่ฮะ ที่ผ่านมาจะมีแท็บเล็ตนะ
ตอนนี้เป็นทรัมป์ไดแทน อาจจะให้ไปเสียบข้อมูลที่หน้าโต๊ะ
เวลานั่งประชุมสภานะครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายมนตรีนะครับ
วันนี้หลังประชุมคอรมอให้สัมภาษณ์นักข่าวเนี่ย
ก็ได้แสดงความยินดีกับสอสอใหม่ป้ายแดงอย่างบิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์นะครับ
รวมถึงสอสอทุกคน บอกขอแสดงความยินดี
แต่ขอให้อยู่กันให้ครบก็แล้วกัน
นี่พร้อมระบุว่าไม่เคยได้ยินข่าวนะ
เรื่องที่ว่าพลเอกประวิทย์จะมาเป็นนายก
ไม่รู้เรื่องกระแสข่าวพักคั่วรัฐบาลเดิมจะจับมือกับคั่วเพื่อไทย
หรือเสนอชื่อประธานสภาแข่งด้วย ยินดีทุกวันอยู่แล้วล่ะกับท่านอะ ท่านท่านได้ข่าวไหมคะที่มีข่าวว่าพลเอกประวิตรจะเป็นนายก ยังไม่ได้ข่าวเลยนะจะเป็นได้ไงไม่รู้กัน ก็ยินดีกับทุกคนอะผมว่าก็ยินดีกับสสใหม่ป้ายแดงทุกคนอะนะ ก็ขอให้อยู่กันให้ครบกันแล้วกัน ก็หลายคนอาจจะมี
ยินดีกับสอสอใหม่ป้ายแดงทุกคน

นี่กรกตถือว่าประกาศรับรองสอสอหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ค่อนข้างเร็วค่ะ

ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายนซึ่ง

ก็จะต้องไปรายงานตัวต่อสภาพผู้แทนราษฎร

แล้วสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี

ช่วงวันที่หนึ่งถึงสามกรกฎาคมนี้

แก้ปัญหาสอสอขาดลาประชุม หรือไป

ซึ่งก้าวไกลก็วางไทม์ไลน์ในการเลือกประธานสภา
เอาไว้ว่าถ้าไม่ใช่สามกรกฎาคมก็อาจจะเป็นสี่กรกฎาคม
และหลังจากนั้นช่วงกลางเดือนกรกฎาคม
จะมีการเรียกประชุมรัฐสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีค่ะ
วันนี้สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรก็เริ่มซักซ้อมห้องประชุมแล้วก็ระบบต่างๆแล้วนะครับ
เพื่อให้พร้อมใช้งานนี่ฮะนี่ห้องประชุมสุริยันนะครับ
หรือว่าห้องประชุมของสภาผู้แทนรัศดรนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็มาซักซ้อมขั้นตอนต้องซ้อมนะคุณอรัชพร

เรื่องวิธีการลงมติการเลือกประธานสภารองประธานสภารวมไปถึงวันโหวตเลือกนายก
ซึ่งตั้งลงมติแบบขานชื่อสสนะหรือว่าสวด้วยนะครับ
ทดสอบระบบการถ่ายทอดสดการประชุม
เพื่อเวลาถึงวันประชุมจริงจะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาด
โดยเฉพาะวันลงมติเลือกนายกที่ต้องมีการขานชื่อของสสและสว
ว่าจะเลือกใครไม่เลือกใครยังไง
มีภาพในที่ประชุมไหมตอนเขาซ้อมกัน
ของเจ้าหน้าที่เขาทดลองตอนตอนโหวตตอนอะไรพวกนี้ด้วย
อ่า นี่วันนี้ซ้อมนะฮะ
แต่ดูอันนี้ก็ซ้อมเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณไอซ์รัชนกศรีนอกสสกรุงเทพ ของพรรคก้าวไกลนี่ฮะวันนี้กกตประกาศแล้ว
นี่นี่อัด คลิปใน ติ๊กต็อก เลยนะ รับรองสสห้า ร้อยคนสี่ร้อยเขต
หลังจากเมื่อวานกรกตประกาศรับรองสอสอห้าร้อยคน
พร้อมกับ ซ้อมโหวตเลือก นายกด้วย ที่ มอบความไว้ วางใจ นะคะ
ซ้อมกันอย่างนั้นเลยเหรอคะ อ้าวลองดูหน่อยฮะ
พวกเราก็จะภารกิจแรกนะคะที่อยากจะทำมากที่สุด
ในฐานะที่ได้รับรองเป็นสอสอแล้วนะคะ
ก็คือไปยกมือนะคะขานชื่อโหวตเลือกทิมพิธาเป็นนายก
ดิฉันนางสาวรักชนกศรีนอก ผู้แทนราษฎรเขตที่ ยี่สิบแปด กรุงเทพมหานคร
ผู้แทนกรุงเทพมหานคร เขตที่ ยี่สิบแปด จอมทอง บางบอน หนองแขม
โหวตเลือกนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบค่ะ
นี่เห็นไหมต้องซ้อมไว้ก่อนเผื่อวันจริงเดี๋ยวตื่นเต้นเดี๋ยวติดขัดนะฮะ
ทุกผู้ชมครับวันนี้เนี่ย พอเข้าไปเห็น การประกาศราย ชื่อส ส ห้าร้อย คนเนี่ย ผู้แทนกรุงเทพมหานค รเขตยี่สิบแปด จอ กม หนองแข
ที่เขารู้สึกเอ๊ะ ตกลง มันยัง ไงเพราะว่ามัน จะมีนิทรรศการแล้วก็ภาพแล้ว ก็รายชื่อสสห้าร้อยคนที่กกตเพิ่งรับรองใช่ไหมครับ นายพิธาลิ้มเจริญ รัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ
ท่านผู้ชมจำได้ไหมฮะเคยมีข่าว ว่ามี ว่าที่ ส สของพรรคก้าวไกล คนหนึ่ง ที่เป็น ปาร์ตี้ลิสต์ ลำดับ ยี่สิบสอง ที่ไปมีกรณีเมาแล้วขับอะ ดิฉัน นางสาว รักชนกศรี นอกผู้แทน ราษฎรเขตที่ยี่สิบแปด กรุงเทพมหานค
นางสาวนาทีพัฒน์กุลเศรษฐสิทธิ์นะครับแล้วเธอก็แถลงว่าเธอขอลาออกจากการเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลก็แล้วกัน
เพราะตอนนั้นเนี่ยยังไงก้าวไกลเนี่ยอันดับถึงอยู่แล้วอันดับที่ยี่สิบสองนะครับ
เนื่องจากเธอถูกดำเนินคดีข้อหาเมาแล้วขับ แล้วศาลสั่งจำคุกสองเดือนปรับ สี่พัน บาทโทษจำคุกให้รอลงอาญา
แต่พอวันนี้ไปดูบอร์ดรายชื่อสสห้าร้อยคน ทำไมมีชื่อคุณณฐีพัฒน์ ไหนบอกว่าลาออก อ่านี่นะฮะ เออ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่สภาเนี่ยเขาบอกว่ามันก็เป็นรายชื่อที่กรกตส่งมานั่นแหละนะครับ ซึ่งทางนางสาวนาทีพัฒน์นะครับ
วันนี้ก็มีการชี้แจงผมเห็นในทวิตเตอร์นะฮะที่เธอชี้แจงในวันนี้นะ เกี่ยวกับเรื่องของการมีรายชื่อออกมาเนี่ย
เดี๋ยวผมขอเปิดหน่อยนี่ คุณนทีพัฒน์เนี่ยนะฮะบอกไม่ใช่เรื่องหลอกลวงนะครับ
หลังจากที่แถลงลาออก เตอร์ได้ปรึกษากกตชื่อเล่นนะฮะ ได้ปรึกษากกตแล้วถึงแนวทางในการลาออก
แต่เนื่องจากก่อนหน้านี้กรกตยังไม่ได้รับรองสอสอทำให้ไม่สามารถลาออกจากสสได้
จึงยังมีชื่ออยู่ตามกฎหมายต้องปฏิญาณตนกับสภาก่อนถึงจะลาออกได้ครับ
ทวิตเตอร์ของคุณเตอร์นาทีพัสนะครับที่ได้ชี้แจงตรงนี้เอาไว้นะฮะ
แต่ก็มีคนเข้ามาให้ข้อมูลบอกว่าความจริงไม่ต้องรอถึงขั้นตอนนั้นก็ได้
ถ้าลาออกจากการเป็นสมาชิกพักของพักการเมืองที่สังกัดอยู่
มันจะพ้นสภาพการเป็นสอสอทันทีเพราะสอสอต้องสังกัดพรรคการเมือง
อาจจะเอาเป็นว่าเธอเลือกวิธีนี้ก็คือเดี๋ยวปฏิญาณตนเสร็จลาออก
แล้วก็ให้คนอื่นเนี่ยเลื่อนลำดับบัญชีรายชื่อขึ้นมา
เอาวันนี้ประชุมแปดพักร่วมว่าที่พักร่วมรัฐบาลนะคะที่ไทยสร้างไทย
นี่คุณหญิงหน่อยเป็นเจ้าบ้าน ออกมาเปิดบ้านต้อนรับ
นี่นี่เครื่องดื่มช่วงนี้ไปพักไหนต้องมีเครื่องดื่มใช่ไหม
อัญชันมะนาวค่ะโดยบอกเป็นน้ำประชาธิปไตยนะคะ
แล้วก็มีการแจกของที่เป็นวัสดุจากธรรมชาติแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมด้วย
ซึ่งก็เป็นของแต่ละเขตที่พักไทยสร้างไทยเขาลงพื้นที่ไปสนับสนุนเอาไว้
อย่างกล้วยไม้เอ่ยร่มทำมือเอ่ยนะคะ
การประชุมวันนี้เนี่ยคุณสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นประธานการประชุมแทน
เพราะว่าคุณพิทาติดโควิดใช่ไหมก็เลยไม่ได้มาร่วมประชุมด้วยนะคะ
หลังประชุมเสร็จค่ะคุณสิริกัญญาก็นำแถลงบอกว่าวันนี้เป็นการประชุมครั้งที่สอง
ก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าของคณะทำงาน สิบสี่ คณะที่จะมาหารือกัน
แล้วก็ข้อสรุปในการนำเสนอให้คณะแก่นำแปดพักร่วมวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้
การบริหารจัดการน้ำอ่างเก็บน้ำแต่หลักวันนี้เนี่ยหารือเรื่องปฏิทินการเมืองค่ะ
หลังจากที่กรกตประกาศรับรองสอสอห้าร้อยคนแล้ว
จะได้ประเมินกรอบการทำงานของคณะกรรมการเปลี่ยนผ่าน
การประชุมแก่นำแปดพักเนี่ยตอนแรกต้องเลื่อน

ว่าเริ่มมีอาการตั้งแต่วันอาทิตย์ที่สิบแปดมิถุนา

มีอาการเล็กน้อยและฉีดวัคซีนไปหกเข็มแล้ว
แต่ก็ขอกักตัวงดเว้นภารกิจสักระยะดีกว่า
ไม่ให้แพร่เชื้อแล้วก็ให้คนใกล้ชิดเนี่ยตรวจอาการด้วย

บอกโควิดรู้สึกไม่เป็นอะไรมาก
แต่ว่าผมน่าจะทิ้งกล่องเสียงไว้ที่เชียงใหม่
ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงและขอโทษที่ทำให้ไม่สะดวก
จะรีบกลับไปทำงานรับใช้ประชาชนครับ
คุณอุ้งอิ๊งก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ
บอกหายเร็วนะคะถือโอกาสพักผ่อนแป๊บนึงค่ะ
ทีนี้ระหว่างการประชุมวันนี้มันมีกระแสข่าวออกมาแบบนี้พี่อุ๋ย

แล้วเหรอ อืม
มีกระแสข่าวมาว่าไทยสร้างไทยนี่เขาได้โคต้ารัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
วางตัวรัฐมนตรีสองคนคือนายสุพรรณมงคลสุธีรองหัวหน้าพัก
กับนายถากรตันทศิษย์เลขาธิการพัก
และมีกระแสข่าวว่าคุณหญิงสุดารัฐจะลาออกจากหัวหน้าพัก
และตำแหน่งสอสอปาร์ตี้ลิสต์ของพัก
เพื่อหลีกทางให้แดดดี้สิทธารับตำแหน่งแทน

นาวากาศเอกอนุดิตนาคอนทัพรองหัวหน้าพักเป็นหัวหน้าพักแทนด้วย
เรื่องนี้จริงไม่จริงลองฟังค่ะ
ไม่เข้าใจว่าผู้ซึ่ง
เป็นคนให้ข่าวดังกล่าว
หรือว่าให้ข้อมูลดังกล่าวมีจุดประสงค์อะไร
แต่วันนี้ครับผมในฐานะตัวแทน
นะครับในฐานะของรองหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทย

ในส่วน โครงสร้างของพรรคไทยสร้างไทย

ยืนยันว่าประชุมแปดพรรคร่วมวันนี้ก็ไม่มีการพูดคุยเรื่องของเก้าอี้รัฐมนตรีเลย ไม่มีครับ
อ่า

ที่ก้าวไกลนัด ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน
ไปรายงานตัวสอสอเนี่ยตรงกับวันที่ประเทศไทยมี
รัฐธรรมนูญฉบับแรก ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองสี่เจ็ด
วันรัฐธรรมนูลเนี่ยคือสิบธันวาคม